ปกติเขาจะแบบเราเห็นก็คือเขาจะไปนอนอยู่ข้างบนแล้ว
แต่ว่าวันนี้พอดีเดินขึ้นไปแล้วก็เจอเขากำลังจะขึ้นไปพอดีค่ะ

มือ high five ด้วย high five จุ๊บจุ๊บ
เอ้ย เก่งมา
ในคลิปนั้นเขาจะเดินซิกแซกใช่ไหมคะ
อันเนี้ยเขาจะปีนตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยค่ะ
มันจะเป็นระแนงไม้แบบเป็นซอกๆอะค่ะ
เขาปีนขึ้นไปแบบเหมือนคนเลยค่ะ
ปกติจะเลี้ยงอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ
แต่ว่าเวลาเราเปิดประตูอย่างนี้ค่ะ
เขาจะชอบวิ่งขึ้นมาชั้นสองมาตรงที่ตรงนั้นเพื่อปีนค่ะ
ปกติก็จะปีนขึ้นไปอยู่เฉย
แต่ว่าครั้งนี้เจอกำลังซิกแซกอยู่พอดีก็เลยถ่ายเก็บไว้ครับ
มีปีนลงมุ้งเกาะมุ้งลวดบ้างแต่ว่าไม่ได้สูงเท่านี้
ตอนแรกก็แบบรู้สึกตกใจค่ะ
เพราะไม่เคยเห็นเขาแบบเดินซิกแซกอย่างนี้ แล้วก็กลัวเขาตกมาด้วย
แต่ดูจากการทำของเขาเขาน่าจะชำนาญอยู่แล้วค่ะ
เขาซิกแซกไปจนสุดเลยค่ะสุดทางเดินเลย
ก็ไปยืนอยู่เฉยๆครับ แล้วก็ทำ
พักเดี๋ยวก็กระโดดลงมาเอง ก็ขึ้นขึ้นลงลงไป ส่วน

ค่ะ คิดว่ายุนกิเขาเหมือนรู้ทุกอย่างอะค่ะ
แต่แบบเขาเลือกที่จะไม่ทำเขาฟังเรารู้เรื่องเขาอะไรเรารู้เรื่อง
แต่เขาแบบว่าดื้อเหมือนแบบเด็กที่ดื้อตาใสอะค่ะ
ปกติเขาจะชอบเล่นบอลค่ะ แบบโยนบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็หลอดน้ำเนี่ยมาเขี่ยๆเขาก็จะกระโดดเล่นอะไรเงี้ย
ยูจิเป็นแมวตัวแรกที่เลี้ยงด้วยค่ะ
เมื่อก่อนคิดว่าแมวอะจะเป็นสัตว์ที่แบบฝึกไม่ได้
ปกติเราจะเคยเห็นฝึกแต่แบบสุนัขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าอันนี้ยุนกิเขาฝึกได้ค่ะ
เวลาแบบว่าเราจะให้ขนมเขาสามารถกดกิ่งได้
ขอมือได้ high five ได้อะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกแปลกมากค่ะเพราะเพิ่งเคยเลี้ยงแมว

ปกติแล้วยุนกิเขาก็นิ่งๆอะครับ

แต่ว่าถ้ามีอาหารให้เนี่ยครับ
เขาก็จะยอมให้มือจ้ำกระโดด

ที่แบบว่ามีคนเข้ามาเอ็นดูมาดูความน่ารักของน้องค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป
แล้วก็เอ็นดูพฤติกรรมความน่ารักความแสบของน้องด้วยนะคะ
สวัสดีครับ